โอ้โหช็อตเลยค่ะอันนั้น ค่ะ
แต่แห่แบบนี้แห่แล้วได้เงินได้ทองคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าแห่แล้วได้เงินได้ทองมันก็ดีสิ
แห่ไข่มดแดงกันคุณผู้ชมค่ะ

ของชาวจังหวัดนครราชศรีมา

เป็นชาวนาจังหวัดนครราชศรีมา

ก็ไปแย่ไข่มดแดงนี่แหละ

นี่ช่วงนี้เนี่ยมดแรงกำลังเริ่มออกไข่นะคะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่จะไปหารายได้เสริม
ช่วงประมาณกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม

ก็จะมีไม้ไผ่ยาวกว่าสิบเมตร
ผูกถุงปุ๋ยเอาไว้ที่ปลายไม้

อ่าแล้วก็แห่ขึ้นไป
หล่นใส่หัวเนอะ

แล้วกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งเข้าไป มันเป็นแบบนี้ทั้งสองท่านคือถ้าไข่หล่นใส่หัวไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้มดแดงนี่แหละถ้ามันหล่นใส่หัวนี่ยุ่งเลย แต่ โอ้โหยุบยับยุบยับเวลา
คุณผู้ชมแต่ว่าครอบครัวของพี่พินิศเขาทำกันอย่างชำนาญ
พอไปกระทุ้งได้มดแดง

ก็เอามาเทใส่กระด้งแล้วก็เทแป้งมันลงไป

มดแดงที่คุณผู้ชมเห็นเยอะมาก

ที่โรยแป้งมันลงไปพอโรยลงไปปุ๊บ

คือมดแดงมันก็จะไม่สามารถที่จะ

ก็จะได้ทั้งไข่มากไข่ฝากไข่อวบ

มีแป้งเหลืออยู่ด้วยนะเอาลงกระทะทอดเลย

ซึ่งพี่พินิศบอกว่านี่แหละช่วงเดือน
มกราคมถึงเมษายนของทุกปีนะ
จะมีไข่ช่วงแรกไข่ยังไม่เยอะ

ก็ไม่มากนักรังละสามขีด
ประมาณสองสามช้อนโต๊ะ

เพราะฉะนั้นราคาขายคุณผู้ชมมันก็ไม่ถูกนะ

ขายให้ชาวบ้านกันเองกิโลกรัมละสี่ร้อยครับ

ส่วนเมนูที่เขานิยม

นี่แกงผักหวาน
อันนี้แหละเป็นตาแซ่บเนาะไข่มดแดง

งเอออันนี้ยำเหรอยำค่ะ
ยำไข่มดแดงเปรี้ยว

อันนี้ก้อยอันนี้ก้อย เอออันนี้ก้อย อันนี้ก้อยเหรอ อันนี้ก้อย

หมกไข่มดแดงใช่ไหมครับ
ทำได้เหมือนกันคุณผู้ชมหรือใครจะกิน

ก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ
แต่ละอย่างนี้ก็อร้อยน้ำลายไหลเลย

ในกรุงเทพนี่นะคะก็หายากไง

แล้วก็ของที่ชื่นชอบราคาอาจจะแพงหน่อยแต่ก็ถือว่ามันเป็นของที่หายาก

ถูกใจนานจะได้กินทีอะเนาะ